เมื่อวานนี้แฟนคลับแทบล้นสยามเลยค่ะ
เชียร์นะคะทั้งพี่โป๊ปและโตโน่ค่ะ

เมื่อวานนี้เขาเซอร์วิสแฟนคลับแบบใกล้ชิดมากเลยนะพี่หมื่น
ชิลมากคนหลายคนชื่นชมบอกน่ารัก

ไม่เปลืองน้ำมงน้ำมันเนี่ยค่ะเป็นภาพที่น่ารัก

เหมือนแบบนัดยิ้มกัน
ใช่ซึ่งพี่โป๊ปบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่ตัวเขาแน่นอน

อืมเป็นอย่างนั้นไปอีก
ผมเล่นแค่ไอจีกับมีเพจเฟซบุ๊กนะฮะ

ก็แค่รู้สึกว่ามันก็อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้
แต่ก็คิดว่าถ้าคนตามก็น่าจะรู้ว่าเราไม่ได้เล่นทวิตเตอร์
โซเชียลมันก็ค่อนข้างทั้งดีแล้วก็น่ากลัวด้วยอะฮะก็คนที่จะเสพข่าวนี้ก็ต้องดูให้ดีมากๆครับแล้วก็ต้อง ใช้สติ